เด็กนักเรียนไปอยู่ใต้หลังคาโดม

หลังคาโดมมันพังถล่มลงมา
มีคนตายเจ็ดศพครับ

บางรายคุณผู้ชมยังติดอยู่ใต้ซากนี้ฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ
ระดมสรรพกำลังมาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
และติดอยู่ใต้ซากหลังคาที่
ถูกลมแรงพายุแรงฝนแรงพัดถล่มลงมา

ไฟดับครับค่ะพอมันล้มลงมาปั๊บมันดึงสายไฟทำไฟดับไปหมดเลย
แล้วยังมีซากต้นไม้ใหญ่ที่ถูกพายุพัดเนี่ย
โค้นหักล้มระเนละนาดทับลงไปอีก
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุฝนตกหนักครับ
แล้วก็โอ้โหลมแรงจริง
ช่วงนั้นเนี่ยนักเรียนเลิกเรียนพอดี
ไอ้ที่เตะฟุตบอลกันนะครับก็หลบเข้ามา
มีพานโลงที่มาเตะฟุตบอลกับเด็กด้วย
ฝนตกลงมาก็มาหลบอยู่ในนี้กันหมด
โอ้โหคุณผู้ชมจนสองทุ่มสิบห้า ค่ะ
นายพยนต์อัศวะพิชยนต์
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว
มาอำนวยการเหตุการณ์
เพื่อนำคนที่ติดอยู่ใต้ซากคนที่รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

เบิร์ตโอ้ใจหายแล้วเสียความ

เช้านี้เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเจ็ดศพฮะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเป็นพาโลงที่เบิร์ตเล่าเมื่อกี้น่ะ
ที่มาเตะฟุตบอลกับเด็กหนึ่งศพนะ
แล้วก็มีนักเรียนอีกหนึ่งศพนะนะครับ

เด็กอีกสองศพคุณผู้ชมน่าเวทนา

เมื่อกี้ที่เบิร์ตเล่าไปหกตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมา

ที่โรงพยาบาลพิจิตรอีกหนึ่งศพครับ

ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสิบแปดรายด้วยกัน
เดี๋ยวเช้าวันนี้ตามต่อนะครับว่าโอ้โหความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ยังมีใครอีกไหมนะครับที่ติดอยู่ใต้ซากนี้ครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียจริง
ช่วงนี้ฝนมาพายุมาแล้วด้วยน่าเป็นห่วง
สู่ฤดูฝนวันแรกก็มาเจอเหตุการณ์เศร้าแบบนี้เลยนะคะ